ขมากรรมและส่งน้ำอย่างเรียบง่ายตามดำริของหลวงปู่
ขณะที่เมนชั่วคราวที่ท่านได้สั่งเสียให้สร้างไว้ล่วงหน้า
สร้างเสร็จแล้วครับ ตั้งแต่เช้าตรู่วันนี้ลูกศิษย์และญาติโยม
ไปกราบสรีระสังขารหลวงปู่แสงยานวโรที่วัดป่าดงสว่างธรรม
อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร ซึ่งอยู่ในกุฏิห้องกระจกของหลวงปู่แสง
หลังจากท่านละสังขารจากอาการอาภาษณ์เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
พระลูกวัดและญาติโยมช่วยกันจัดเตรียมสารากาประเรียน
ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพและเคลื่อนสรีระสังขารหลวงปู่แสง
มาประกอบพิธีให้ศิษยานุสิตได้กราบเคารพ
กระทั่งเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
คณะสงฆ์ลูกศิษย์ร่วมกันเคลื่อนสังขารหลวงปู่แสงจากกุฏิมายังศาลากาประเรียน
โดยมีคณะสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการ
สาธุชนชาวจังหวัดยะโสธรและจังหวัดใกล้เคียง
ร่วมพิธีตั้งแถวกราบศักระเป็นจำนวนมากครับ
หลวงปู่ประสานสุมโนวัดป่าหนองไคร้อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
พระเกจิชื่อดังเป็นประธานนำคณะสงฆ์และญาติโยมประกอบพิธีขอขมากรรม
และส่งน้ำสรีระสังขารหลวงปู่แสง
ในพิธีนอกจากพระเกจิจากทั่วสารทิศและพระสงฆ์
ยังมีพุทธศาสนิกชนจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ
เดินทางมาร่วมพิธีอย่างเนืองแน่นจนเต็มความจุของศาลาการประเรียน
เวลา สิบห้านาฬิกานายวิรุธวิชัยบุญผู้ว่าราชการจังหวัดยะโสธร
อันเชิญน้ำหลวงสงศพพระราชทานกรณีพิเศษ
พร้อมทั้งประกอบพิธีวางพวงมาลาหลวงพวงมาลาพระราชทาน
และพวงมาลาประธานจากพระบรมวงศานุวงศ์วางหน้าหีบศพ
ทั้งนี้วัดป่าดงสว่างธรรมยังเปิดให้พระสงฆ์ประชาชน
เข้ากราบสรีระสังขารหลวงปู่แสงได้ตลอดทั้งวัน
และเวลา สิบแปดนาฬิกาตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน
กำหนดให้มีพิธีทำวัดเย็นปฏิบัติธรรมบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์
และวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเวลา สิบห้านาฬิกา
จะเคลื่อนสรีระสังขารหลวงปู่แสงสู่เมนชั่วคราว
และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเวลา สิบสามนาฬิกา
จะมีพิธีขอขมากรรมแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
วางดอกไม้จันทร์และพิธีถวายเพลิง
สรีระสังขารหลวงปู่แสงยานวโร
แล้วก็จะเก็บอัฐิในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเวลา หกนาฬิกา
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้นะครับเมนชั่วคราว
จะมีลักษณะฐานทำจากปูนประดับปูนปั้นช้างพญานาคและนกหัสดีลิง
มีด้านบนเป็นฐานสำหรับวางสรีระสังขารได้ก่อสร้างเสร็จแล้ว
ซึ่งเป็นดำริของหลวงปู่แสงในการก่อสร้างนะครับเมื่อครั้งมีธาตุขัน
เพื่อใช้ในการประชุมเพลิงสรีระสังขารของท่านนั่นเอง
ทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับนายสมบูรณ์ศาสตราชัยอายุเจ็ดสิบปี
เป็นชาวตะบนไก่คำอำเภอเมืองอำนาจเจริญเล่าบอกว่า
เขาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แสงมานานกว่าสิบปี
ตั้งแต่ท่านจำพรรษาที่วัดป่าอรัญญวิเวกจังหวัดอำนาจเจริญ
ช่วง สามสี่ เดือนก่อน ปูแสงจะละสังขารได้ดำริว่า
ให้ระวังเดือนเก้าซึ่งก็หมายถึงเดือนนี้นะครับ
พวกลูกศิษย์ต่างรู้ว่าท่านอาจละสังขาร
เนื่องจากปลงในธาตุขัน
ส่วนตัวนะครับนายสมบูรณ์ศรัทธาในองค์หลวงปู่มาก
เนื่องจากเชื่อมั่นในการกระทำและการปฏิบัติของหลวงปู่
ส่วนเมนนั้นสร้างเสร็จมาแล้วสองปี
จากดำริของหลวงปู่นะครับซึ่งเขาก็
เป็นส่วนหนึ่งในช่างที่มาร่วมสร้างด้วยโดยไม่มีค่าจ้างแม้แต่บาทเดียวครับ